พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของขยะกันก่อนกับคำพูดที่ว่าขยะคือทองคำนะครับ
เป็นแนวคิดในการเปลี่ยนขยะธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรายได้อย่างมหาศาล
ก็เป็นไอเดียในการประกอบธุรกิจของวงพาณิชย์ครับซึ่งทำให้เขาอยู่มาได้กว่า สี่สิบ ปีแล้ว
และตอนนี้ครับมีแนวคิดจะขยายกิจการต่อไปยังต่างประเทศด้วย ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ เหล็ก พลาสติก กระดาษ กระป๋อง ขยะเหล่านี้คือทองคำในมุมมองของโรงงานคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์ค่ะ ในประเทศไทย หนึ่ง คนจะทิ้งขยะ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อวัน รีไซเคิลได้ร้อยละ แปดสิบห้า
โดยคิดเป็นเงินประมาณ แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หากนำขยะเหล่านี้มาเปลี่ยนเป็นรายได้ เท่ากับว่า หนึ่ง วันจะมีรายได้ที่เข้ามาจากกองขยะ แปดบาทห้าสิบสตางค์คูณ เจ็ดสิบ ล้านคน หรือวันละกว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะ

เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็หนังสือพิมพ์รายเดือนก็ขยะรายเดือน
หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกนี่ประประประเภทที่สอง
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเศษเหล็กโลหะต่างๆ
ส่วนที่สามก็เรื่องของขวดแก้ว
วงพาณิชย์จัดการขยะรีไซเคิลได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ชนิด
จะแยกออกและเข้าเครื่องอัดเพื่อส่งไปยังโรงงานปลายทาง
ส่วนพลาสติกขุ่นหรือสีแบบอื่น
จะผ่านการคัดแยกอย่างละเอียดด้วยแรงงานคนและเครื่องจักร
เพราะหากแยกตามสเปคที่โรงงานปลายทางต้องการ

นี่เป็นหน้าตาสุดท้ายนะคะของพลาสติกรวมสี
ซึ่งได้ผ่านการคัดแยกแล้วก็บดนะคะ จนกลายเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ซึ่งนี่นะคะก็เป็นขนาดที่จะพร้อมส่งไปยังโรงงานปลายทางนะคะ
โดยแบบนี้เนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพลาสติกนะคะ
การรับซื้อขยะรีไซเคิลของวงพาณิชย์
กำไรไม่สูงมากแต่เน้นปริมาณที่ได้
โดยยึดหลักว่ากำไรน้อยคือกำไรมาก
ปีละกว่าหนึ่งล้านห้าแสนตันครับที่วงพาณิชย์เก็บรวบรวมเข้ามาทั้งระบบได้
ขยะในส่วนของเชื้อเพลิงทดแทนถ่านหิน

ให้กับโรงงานปูนซีเมนต์แทนถ่านหินลิกไนท์เชื้อ
เป็นเชื้อเพลิงทดแทนให้กับโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า
โรงงานปูนขาวหรือโรงงานอื่นๆเนี่ยนะครับ

แล้วก็ในปีหนึ่งที่ผ่านมา
เรารวบรวมได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตันแล้วครับ
ขยะที่จัดเก็บและคัดแยกอย่างเป็นระบบ
มีโรงงานคอยรับซื้อในราคาที่เหมาะสม
ซึ่งวงพาณิชย์มีเคล็ดลับง่ายค่ะ
ในการมองธุรกิจเพียงแค่ช่างสังเกต
และมองว่าทุกอย่างรอบตัวคือโอกาส
ของที่ไม่ใช้แล้วแปลงมาเป็นเงินได้
ปัจจุบันวงพาณิชย์มีสาขากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ
และขยายธุรกิจไปในประเทศเพื่อนบ้าน

ทั้งจัดอบรมหลักสูตรการคัดแยกขยะ

ถ่ายทอดความรู้สร้างโอกาสและเครือข่าย
ให้ผู้ที่สนใจทำกินและแก้ไขปัญหาขยะ
ที่ได้รับความสนใจทั้งในและต่างประเทศ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน